ไปเสริมสิริมงคลเสริมพลังแห่งศรัทธากันหน่อย

อยู่ที่ไหนอะไรยังไงไปดูกันเลยครับ
โอ้โหเห็นแล้ว คิดไหมจินตนาการ หน่อยไหม วันนี้แพร มีอะไร อยากรู้ไหมคะวันนี้แพรอ
ลองดูซิว่าคุณผู้ชมจะนึกออกหรือเปล่า

ต้นมะขามคุณสังเกตที่ต้นมะขามเหรอ

อ่ากรุงเทพนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
ที่นี่นะฮะหลายคนไปขอพรจากองค์พระแม่ธรณีบีบมวยผม
ที่บริเวณสนามหลวงกรุงเทพหานคร

คือบางคนอยู่กรุงเทพมานานยังไม่เคยไปเลย

ไปตอนกลางคืนเนี่ย ก็ได้ ความ สวยงามอีก แบบหนึ่งนะครับ วันนี้นะ คะเครื่องสักการะที่แพนนำมาถวายค่ะ
เขาจะมีเจ้าหน้าที่คอยให้การช่วยเหลืออย่างนี้นะ
ถ้าจะไปกราบไหว้เขาจะมีแบบว่า

เจ้าของคลิปเนี่ยนะครับเขาชื่อว่าคุณแพร่
เขาได้นำพานบายสีเทพพานหมากพลู
รวมไปถึงผลไม้ผ้าสบายเครื่องประดับของพระแม่เนี่ยนะฮะ

นี่เลยชุดใหญ่ชุดใหญ่

มีการเปลี่ยนผ้าสบายให้เจ้าแม่ด้วย
คือก็ต้องจะทำอย่างนี้ก็ไป ลองติดต่อเจ้าหน้าที่เขาดู ค่ะ
เขาก็จะให้การแนะนำแหละคุณต้องเริ่มต้นหนึ่ง สอง สาม
และต้องเตรียมอะไรมาบ้างหรือถ้าคุณไม่ได้เตรียมอะไรไป
เจ้าหน้าที่เขาก็จะมีเตรียมเอาไว้ให้นะครับ ค่ะ
เรื่องของการตั้งจิตอธิษฐานกันบ้าง
ถามว่าไปขอเรื่องอะไรอะ ไปขอ ในเรื่อง หน้าที่การ งาน มากับ เอ็ม วี แน่นอน มีคนมาคอมเมนต์เยอะมากนะคะว่า อืม

ส่วนใครที่ทำมาค้าขายก็ไปขอให้ประสบความสำเร็จแบบนั้น
ก็ได้เหมือนกันนะครับเขาบอกกันว่า
หลายคนก็ประสบความสำเร็จกันมาแล้ว
ส่วนรูปปั้นพระแม่ธรณีแห่งนี้เขาบอกว่าถูกสร้างขึ้น
ในสมัย รัชกาลที่ห้าตั้งแต่รห้านู่นล่ะครับ พรยังไงก็ สำเร็จ อยู่แล้ว นะคะ ถึง
แล้ว ถามว่าน้ำ น้ำ ที่ไหลออกมาจาก มวยผมเนี่ย ส่ง ความยินดีให้ กับทุกคน ที่ขอความสำเร็จด้วยจริงๆค่ะ
ยังไงเป็นน้ำที่เสริมสิริมงคลเหรอ
เขาบอกว่านอกเหนือจากเก็บไว้เสริมสิริมงคลแล้วนะ
บางคนเชื่อว่าเอาไปดื่มกินก็ได้ด้วย
อันนั้นคือความเชื่อนะแล้วแต่ละกันนะ

ชื่อว่าวันนี้แพร่ทำอะไร
แล้วคุณแพร่เขาก็ไม่ได้ถามตัวเองด้วยใช่ไหม